คุณผู้ชมครับธุรกิจที่มีการให้บริการริมแม่น้ำรวมทั้งเรื่องของเรือพัฒนาคารนะครับ
ก็หวังว่ายอดขายช่วงของเทศกาลลอยกระทงนั้นจะกลับมาเป็นไปตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้
หลังจากที่ก่อนถึงวันในปีนี้นักท่องเที่ยวให้ความสนใจน้อยกว่าที่คาดการณ์ไว้ครับ
ที่พักร้านอาหารที่ตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
นิยมมาซึมซับบรรยากาศช่วงเทศกาลลอยกระทงเป็นทุกปี
แต่ปีนี้กลับมียอดจองน้อยลงกว่าที่ผู้ประกอบการคาดเอาไว้
ขณะนี้ยอดจองที่พักและบาร์เครื่องดื่ม
เพราะโรงแรมได้ทำการตลาดล่วงหน้าหนึ่งเดือน
แต่ยอดจองร้านอาหารริมน้ำมียอดจองเพียงร้อยละ
โดยมองว่าปัจจุบันมีร้านอาหารริมน้ำเปิดให้บริการเป็นจำนวนมาก
ทำให้นักท่องเที่ยวสามารถเลือกร้านที่พอใจ
และอีกส่วนหนึ่งมาจากเป็นช่วงหลังงานพระราชพิธี
นักท่องเที่ยวจึงยังไม่ตื่นตัวมากนัก
แต่ก็เชื่อว่าในคืนวันลอยกระทง
จะมีลูกค้ามาใช้บริการร้อยละเจ็ดสิบ

ซึ่งพอเสร็จงานปุ๊บมันมีเวลาแค่หนึ่งอาทิตย์
ซึ่งก่อนหน้านี้ผมทางร้านเราทำโปรโมชั่นออกมาก่อนหน้านี้
ประมาณหนึ่งเดือนแต่ว่าในช่วงนั้น
อาจจะดูเรื่องอื่นอะไรอย่างนี้เกี่ยวกับพระราชพิธีอะไรอย่างนี้
ทำให้หนึ่งอาทิตย์ที่เขาจะต้องมาจองเนี่ยค่อนข้าง
ใช้เวลาหน่อยเพราะตอนนี้ลูกค้ายังไม่ค่อยตื่นตัว
เรื่องลอยกระทงสักเท่าไหร่ครับปีนี้
ตอนนี้ผมคาดการณ์ของห้องอาหารประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
เพราะว่าเรายังมีเวลาอยู่

ในช่วงสุดท้ายวันถึงก่อนถึงวันงานกับวันงาน
ส่วนผู้ประกอบการเรือภัตตาคารที่ลูกค้าหลักเป็นนักท่องเที่ยวชาว
ต่างชาติก็ยอมรับว่า ยอดจองปีนี้น้อยกว่าที่คาดการไว้
มีเพียงร้อยละสี่สิบจากปกติลูกค้าจองโต๊ะจนเต็ม
แต่ก็เชื่อว่าเมื่อถึงคืนวันรอยกระทง
จะมียอดจองเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละเจ็ดสิบ
ตอนนี้ก็กระแสการจองก็มีเพิ่มขึ้นมาอย่างอย่างต่อเนื่องนะคะ
อาจจะไม่ได้ฮือฮามากแต่ว่าก็มีอยู่สม่ำเสมอ
สำหรับการรักษาความปลอดภัยของกลุ่มเรือพัฒนาคาร
ที่จัดให้นักท่องเที่ยวได้ลอยกระทงกลางน้ำ
โดยกลุ่มเรือภัตตาคารจะมีเจ้าหน้าที่เรือคอยดูแล

ขณะที่ช่วงล่องเรือจะปฏิบัติตามกฎของกรมเจ้าท่า
โดยจะเว้นระยะห่างของเรือหนึ่งช่วงเรือ
รวมถึงไม่บรรทุกผู้โดยสารเกินขนาดที่กำหนดไว้
แม้ว่ายอดจองในส่วนของนักท่องเที่ยว
ไม่ว่าจะอยู่ในส่วนของที่พักหรือร้านอาหาร
รวมถึงผู้ประกอบการธุรกิจทางเรือภัตตาคาร

แต่ทางส่วนของผู้ประกอบการก็คาดว่า
ในวันที่ สาม พฤศจิกายน ซึ่งเป็นวันลอยกระทง
จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมากค่ะ
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน